ดูข่าวนี้ดีกว่าเผื่อจะได้ห้าพันบาทนะครับมีคนพบเห็นหรือเปล่า
เป็ดสีขาวชื่อเจ้าฟัวกรานะฮะอายุหกเดือนหน้าตามันอาจจะเหมือนไม่เหมือนเป็ดธรรมดา
ไม่เหมือนยังไงนะฮะ เจ้าฟัวกราเนี่ยนะมันเป็นเป็ดเน็ตไอดอล
มันดังกว่าเราอีกเหรอ ดังกว่าเราอีกมีคนติดตามเกือบหมื่นนู่นน่ะนะฮะ
หายออกจากบ้านอย่างไร้ร่องรอยสามวันมาแล้วนะครับ
ชื่อฟัวกรานะฮะที่เธอเลี้ยงไว้เป็นสัตว์เลี้ยง
มันบินข้ามกำแพงที่สูงสามเมตรหายออกจากบ้านไปนะครับ
ในหมู่บ้านพัฒนาชนบทสามย่านกรุงเทพกรีธานะครับตั้งแต่วันที่เก้าตุลาคมที่ผ่านมา
ทั้งนี้นะครับพยายามออกตามหาเจ้าโฟกราแล้วนะครับนะครับ
ทุกวิถีทางเดินหาบินโดรนตะเวนถามคนแถวนั้น
ไม่มีความคืบหน้าเลยไม่มีเบาะแสเลยขณะนี้เป็นห่วงมากนะฮะ
เพราะว่าเลี้ยงมาได้แค่หกเดือนเองน้องยังจำชื่อตัวเอง
ยังไม่ได้เป็ดมันจำชื่อตัวเองได้ด้วยเหรอนะฮะ
ช่วยกันแจ้งเบาะแสให้หน่อยมีค่าตอบแทนให้ ห้าพัน บาท
นะครับเจ้าฟัวกรานี้นะครับ
ถือเป็นเป็ดเน็ตไอดอลในโลกออนไลน์ครับ
แล้วก็ชาวเน็ตช่วยกันแชร์โพสต์ตามหาไปนะครับ
หวังว่าจะมีคนเห็นเจ้าเป็ดตัวนี้แล้วเอามาคืนเร็วนี้ครับ